ตำรวจสนบางขุนเทียนนะคะมาถึงปุ๊บสภาพที่เกิดเหตุที่ตำรวจเจอก็คือว่า
หญิงชาวเมียนมายืนร้องไห้ด้วยความตกใจอยู่ที่หน้าห้องพักของตัวเอง
สักพักหนึ่งได้ยินแววเสียงโอ๊ยอยู่อย่างนี้
โอดโอยของคนเจ็บเดินไปดูนี่ชายชาวเมียนมาร์
นอนกุมท้องไม่ใส่เสื้อร้องด้วยความบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ
ผู้ชายคนถูกแทงนี่ชื่อว่าทินในอายุยี่สิบสามปีนะคะโดนแทงเข้าที่ท้องแล้วก็แขนซ้าย

เธอเนี่ยเป็นลูกจ้างโรงงานพลาสติกที่อยู่ในซอยที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วเมื่อวานเป็นวันหยุดเธอก็เลยนอนพักที่ห้อง
เธออยู่ห้องสามศูนย์หกอยู่กับพี่ชาย
แต่ว่าห้องพักเธออยู่ชั้นเดียวกันกับคนก่อเหตุก็คือในทิน
แล้วทีนี้วันหยุดใช่ไหมอุตส่าห์จะทำกับข้าวก็เลยเดินไปเอาเนื้อหมู
กับผักที่ฝากไว้ในตู้เย็นห้องสามหนึ่งศูนย์ของเพื่อนสนิทมาทำอาหาร
จังหวะเดินเอาของในตู้เย็นแล้วจะกลับมาที่ห้องพักเนี่ย

ไปไปมาก็เสียบเข้าท้องไปแผลหนึ่งเข้าแขนซ้ายอีกแผลหนึ่ง
ตกใจก็เลยรีบวิ่งลงมาด้านล่างให้คนช่วยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องให้ผู้เสียหายเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักอีกนั่นแหละ
ล่าสุดทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดูก็ได้เจอกับผู้พักอาศัยในตึก
ก็ถามเขาว่าเห็นเหตุการณ์อะไรยังไงกันบ้างหรือเปล่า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

ไม่รู้เมื่อวานนี้ก็คงไม่ได้ไปแล้วล่ะมั้งเขานอนอยู่ในห้องแล้วพอดี
เพราะว่าไอ้คนเจ็บเป็นเพื่อนกับพี่น้องเขา
เออ

ทำอนาจารย์หลายคนขมวดคิ้วนะว่าเหรอมันมันใช่แล้วใช่ไหม
แล้วแต่ตำรวจนะคะ ค่ะ